กว่า ห้า ชั่วโมงแล้วนะครับที่สนชได้มีการพิจารณากฎหมาย สอง ฉบับ
ด้วยกันเป็นร่างกฎหมายเกี่ยวกับปิโตรเลียมและภาษีเงินได้จากการปิโตรเลียมนะครับ
โดยเฉพาะมาตรา สิบทับหนึ่ง การจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณจริยาสิริสันพงศ์

ค่ะการอภิปรายร่างกฎหมายฉบับนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
โดยก่อนการลงมติเป็นรายมาตราในวาระที่สองเกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยค่ะ
เมื่อนายสมชัยแสวงการนะคะได้ลุกขึ้นเสนอให้ตัดมาตราสิบทับหนึ่งออก
ทำให้ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะก็ออกมาระบุว่าจะดำเนินการเรื่องนี้นะคะโดย
กระทรวงพลังงานก็ให้ความสนใจและพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ
สุดท้ายนะคะทำให้ประธานคณะกรรมาธิการยอมตัดออกและดำเนินการตามข้อเสนอค่ะ
เนื่องจากเห็นว่าเป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรี อีกทั้งการกำหนดให้เพิ่มการมีระบบแบ่งสรรปันผลผลิตและการจ้างผลิต จากเดิมที่มีเพียงระบบสัมปทาน
จึงจำเป็นต้องมีบรรษัทขึ้นมาดูแลการทำสัญญากับบริษัทข้ามชาติค่ะ
จากเดิมนะคะที่กรมเชื้อเพลิงพลังงานทำหน้าที่ในปัจจุบันแต่ขาดความคล่องตัวค่ะ
ขณะที่นายสมชายแสวงการฝากไปยังกลุ่มที่คัดค้านและเกี่ยวข้องกับกลุ่มพลังงาน
ว่าไม่ควรหลีกหนีการปฏิรูปเพื่อให้ชาติได้ประโยชน์มากขึ้น
เหมือนเช่นการประมูลขึ้นความถี่ของกศธช.
ที่มีมูลค่านับแสนล้านค่ะ
ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะวันนี้คนที่ออกมาค้าน

แต่ก็สุดโต่งครับขออนุญาตต้องอภัยต้องพูดเลย

โรงไฟฟ้ากระบี่ท่านยังไม่ให้อยากให้มีทันทีเลย

เช่นกันครับฝ่ายที่มาค้านบอกว่าไม่ให้ศึกษา

ผมถามว่ารัฐธรรมนูญขัดตรงไหนครับรัฐธรรมนูญยังไม่ลงมาเลย
แล้วถามว่าการออกแบบพรบแบบนี้เนี่ยเคยมีมีเยอะครับ
เขียนไว้ในกฎหมายท่านเขียนเองครับให้ออกกฎกระทรวงตั้งหน่วยเล็กๆเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้เขียนบอกเลยว่าไอ้กรมนั้นกรมนี้มันหน้าตาเป็นยังไง
รัฐธรรมนูญเขียนบอกให้มียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ไม่ได้เขียนรายละเอียด
พรบประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์บอกให้มีกสทชไม่ได้บอกรายละเอียดเขียนได้ไหมครับเขียนได้ตามหลักกฎหมาย
แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยนะคะโดยนายประเสริฐบุญสัมพันธ์อดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารปตท.
ระบุว่าในปัจจุบันมีแนวโน้มที่หลายประเทศจะพัฒนาระบบที่รัฐถือหุ้นทั้งหมดมาเหมือนไทยค่ะ แต่ยอมรับนะคะว่าไม่มีรูปแบบใดเป็นยาวิเศษสำหรับทุกประเทศ
ดังนั้นจะต้องแยกการกำกับดูแลออกจากบทบาทของผู้ผลิตจึงควรพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบค่ะ
เพราะตรวจสอบไม่ได้และจะเกิดความขัดแย้งด้านผลประโยชน์

ไม่ควรฟังเฉพาะความเห็นจากกรรมธิการพลังงานเพียงอย่างเดียวค่ะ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

พลเอกสกลสัจจานิประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ยืนยันนะคะว่า
ไม่เคยคิดที่จะให้กรมพลังงานทหารมาดูแลบรรษัทน้ำมันแห่งชาติตามที่ถูกกล่าวหา
ขณะที่เครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานต้องยุติการชุมนุมบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาแล้วนะคะ
หลังตำรวจเข้าขอคืนพื้นที่สร้างความไม่พอใจก่อนเดินเท้าไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
โดยใช้เส้นทางถนนอูทองในมุ่งหน้าลานพระบรมรูปทรงม้า
แต่ก็ถูกตำรวจตั้งกำแพงสกัดทำให้ผู้ชุมนุมล่าถอยไปจุดเดิม
ก่อนสลายตัวในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและเคลื่อนย้ายไปชุมนุมบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ล่าสุดนะคะที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ลงมติเห็นชอบ
ให้ร่างพระราชบัญญัติปิโตเลียมมีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายแล้ว
คะแนนเสียงสองร้อยยี่สิบเจ็ดเสียงและไม่เห็นด้วยเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ
จริยาสิริสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอาคารรัฐสภาค่ะ